ทีนี้ข่าวจะเล่าต่อไปนี้ขออนุญาตอุทานว่า
คือตอนนี้สสกับสวเขาเสียงแตกกันใช่ไหมคะ
ว่าจะบริจาคให้เงินเดือนให้กองทุนโควิดดีหรือเปล่

บอกเลยประกาศชัดเจนบอกว่าผมยินดีให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่า
หักเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งสสเข้าสมทบทุนกองทุนแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า
เดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทถ้วน จำนวน สามสิบหก เดือนหรือ สาม ปี
รวมเป็นเงิน สี่ล้านแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เงินภาษีเนี้ยเป็นค่าจ้างผม
มันเป็นเงินภาษีของประชาชนพอผมขอคืนให้กับพี่น้องประชาชนที่ผมรักและเป็นห่วงทั้งหมด
จากสสเต้พระรามเจ็ดอันแน่ อะวันนี้ล่ะค่ะ
เซ็นหนังสือมอบอำนาจให้หักเงินเดือนหักเงินประจำตำแหน่ง
ที่จะหักเงินเดือนสอสอเพราะทราบดีว่าสอสอส่วนใหญ่
อยู่ในสภาพที่ดูแลประชาชนอยู่แล้วแล้วก็จริงแล้ว
ถ้าเกิดว่าไปดูสลิปเงินเดือนของสอสอเมื่อหักภาษีแล้ว
เงินเข้าบัญชีจริงเนี่ยสักประมาณแปดหมื่นกว่าบาทก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเอาล่ะใครจะบริจาคเข้ากองทุนโควิด
ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลไปตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกกฎระเบียบอะไร
ที่เป็นเรื่องของกฎข้อบังคับนะ ค่ะ